มีเรื่องนี้เรื่องของการที่สบคมีการผ่อนคลายมาตรการ
โดยเฉพาะต่อร้านอาหารแต่ก็มีคำถามว่าผ่อนคลายในระยะนี้
แต่สถานการณ์ของโควิดสิบเก้ามันยังน่ากังวลอยู่
โดยเฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพนคร
แต่ถ้าไม่ผ่อนธุรกิจก็ตายอะไรคือความสมดุลของเรื่องของการผ่อนคลาย
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งท่านผู้ชมครับ
มีภาพสองภาพซ้อนกันอยู่ตอนนี้
เป็นภาพซ้อนเกี่ยวกับการระบาดโควิดในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดรอบปริมณฑล
ภาพหนึ่งเป็นภาพการระบาดที่กำลังลุกลามหนักหน่วงรุนแรงและเป็นวงกว้าง
และมีอยู่ในหลายกลุ่มหลายคลัสเตอร์
เป็นช่วงที่ระบาดหนักที่สุดตั้งแต่โควิดเข้ามาในประเทศไทย
แต่อีกภาพหนึ่งคือภาพของการผ่อนคลายผ่อนปลนให้แก่ภาคธุรกิจ
ให้ได้ทำมาหากินให้ได้คล่องตัวขึ้น
โดยเฉพาะกิจการร้านอาหาร
ก็เลยเป็นหัวข่าวกอทม และพื้นที่สีแดงเข้มให้นั่งกินในร้านได้
ถามว่าทำไมต้องมีภาพซ้อนนี้ขึ้นมาสองภาพ
ถ้ามองภาพนี้จะเข้าใจว่า
เราจะพบว่านี่คือสภาพที่สบค ต้องตัดสินใจด้วยเงื่อนไขทางเศรษฐกิจ

เพราะว่าสภาพของธุรกิจร้านอาหาร
กำลังจะเดินทางมาถึงจุดที่ตายกันยกวงการ
นายทุนผู้ประกอบการเจ๊ง
ลูกจ้างพนักงานถูกเลิกจ้าง
ไม่มีรายได้ถึงขั้นไม่มีจะกิน
เงินเยียวยาก็แพร่เงินยาไส้

ไปต่อเนื่องมากกว่านี้ก็ไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องมาผ่อนคลาย แล้วเกิด
สภาพผ่อนคลายไปกังวลไป
คือกังวลว่า หลังจากผ่อนคลายแล้วมันจะเกิดอะไร
ตามมา แล้วจะทำยังไงในภาวะที่เราต้อง
ตัดสินใจแบบนี้ มีข้อเสนอแนะที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น
คำตอบ ให้คลายความกังวลลงมาได้บ้าง
คือข้อเสนอแนะที่เป็นหัวข่าวว่าเตือนใช้กฎเหล็ก
คุมร้านอาหาร อันนี้เป็นข้อเสนอจากคนนี้ครับ
คุณธนิตโสรัตน์ รองประธานสภาองค์การนายจ้าง
ผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย คุณธนิต
เนี่ยบอกว่าเห็นด้วย กับการผ่อนปลน
เพราะขณะนี้พ่อค้าแม่ค้าร้านอาหาร
ไม่ว่าจะรายเล็กหรือรายใหญ่ ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงที่สุด
พูดภาษาง่ายง่ายก็คือว่าจะตายกันหมดแล้ว ทีนี้
เมื่อเปิดให้นั่งได้ ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
นี่คือความเห็นของคุณธนิตข้อแลกเปลี่ยนคืออะไรล่ะ
แลกเปลี่ยนคือต้องให้ความสำคัญเรื่องสุขอนามัยอย่างเข้มข้น
ควบคู่กับการผ่อนปลน แปลว่า ร้านอาหารจะต้องระวัง
เรื่องสุขอนามัยภายในร้าน เครื่องใช้ไม้สอย
คุณธนิตอยากให้รัฐบาลออกกฎระเบียบออกมาบังคับใช้กับร้านอาหาร ให้เป็นแนวทางเดียวกัน
เช่นเอาละคุณเปิดให้คนไปนั่งในร้านได้
แต่พนักงานทุกคนในร้านต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะ
โดยเฉพาะในช่วงให้บริการ เชฟพ่อครัวแม่ครัว
เสิร์ฟต้องใส่หน้ากากด้วยต้องสวมถุงมือด้วย
โดยเฉพาะคนที่เป็นเชฟเป็นแม่ครัว
ที่สำคัญคือคุณธนิตเสนอว่า
ข้าวของเครื่องใช้เนี่ย เอาแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งได้ไหม
เช่น ช้อน ซ่อม ตะเกียบ หรือผ้าปูโต๊ะ
ก็หาแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งลูกค้ามาแล้วก็
พอลูกค้าออกไปแล้วเก็บทิ้ง คือถ้าใช้แบบครั้งเดียวทิ้งเนี่ย
เอามาเป็นแนวทางปฏิบัติ ลูกค้าก็จะมีความอุ่นใจมากขึ้น
เดี๋ยวนี้เนี่ยอุปกรณ์ประเภทพวกช้อนพวกจานพวกชามที่
ใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยเขาทำด้วยวัสดุสวยงาม
ดูดีเลยครับแต่ว่าทำแบบนี้แน่นอนว่า
เจ้าของร้านต้องต้องลงทุนเพิ่มหน่อย แต่ว่ามันจะเป็นประโยชน์ในภาพรวม
เพราะว่าจะทำให้คนที่เข้าไปนั่งในร้านเนี่ย
มั่นใจมากขึ้นถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ย
มันจะเกิดสภาพว่าถึงเปิดให้นั่ง
คนก็ไม่เข้าไปนั่งในร้าน นี่คือสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ
เมื่อวานนี้เห็นเขาไปสำรวจกัน มีคนไปนั่งน้อยมากครับ
มีคนไปนั่งน้อยมากอาจจะเพราะเหตุผลก็คือ
คนกังวลเรื่องกลัวจะติดเชื้อ หรือไม่ก็ข้อสอง
เดี๋ยวนี้คนเขาชินกับการสั่งอาหารไปกินกันที่บ้านแล้ว
ลงตัวแล้วอยากกินอะไรก็สั่งมาเดี๋ยวเดียวมาถึง
ราคาก็ไม่ได้แพงกว่ากินในร้านมากเพราะเจ้าของร้านก็ถือว่า
เขาไม่ต้องจ้างคนมาล้างถ้วยล้างชามฉะนั้นราคาเขาก็ไม่ได้แพงกว่ากินในร้าน
ทีนี้ถ้าทำได้อย่างที่คุณธนิตเสนอ ผมก็ว่าน่าจะเป็นผลดี
ทั้งคนขายและคนซื้อคือทำให้ลูกค้ามั่นใจขึ้น
อย่าลืมนะครับว่าไอ้ช่วงที่เราหละหลวมที่สุดในการป้องกันตัว
คือช่วงที่เรากินอาหาร เพราะว่าเป็นช่วงที่เราต้องถอดหน้ากากออก
มีข้อมูลอ้างอิงที่เป็นเชิงประจักษ์ในหลายหน่วยงานหลายบริษัท
เขาบอกเขาบริษัทเขาเนี่ยระมัดระวังตัวกันอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าก็ติดเชื้อกันเป็นกลุ่ม นึกไปนึกมาอ้อ
ไปติดเชื้อกันตอนนั่งกินอาหารร่วมกัน มีคนติดเชื้อเข้ามาคน
และไปนั่งโต๊ะกินอาหารร่วมกันคนอื่นก็พลอยติดไปด้วย
ฉะนั้นการติดเชื้อร่วมโต๊ะกินอาหารร่วมกันเนี่ย น่ากลัวมาก
ให้นั่งกินในร้านได้แลกการควบคุมใช้อุปกรณ์ครั้งเดียวทิ้ง ผมคิดว่าน่าจะได้รับการตอบสนอง
น่าจะได้รับการตอบสนองย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
ว่าตอนนี้กอทมและปริมณฑล ขณะนี้มีตัวเลขระบาดที่มากที่สุด
ตัวเลขที่แถลงเมื่อวานถ้าไม่คิดเรือนจำก็จำนวน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม
และเป็นตัวเลขของกทม กทมอย่างเดียวเลย สองพันสามร้อยหกสิบสอง
นี่เห็นไหมฮะกอทมอย่างเดียวเนี่ย
กอทมอย่างเดียวเนี่ยเกือบสองพัน
อันนี้ก็แปลว่าอาการหนัก
ที่มีตอนนี้อยู่ ยี่สิบแปด คลัสเตอร์ โดยเฉพาะแคมป์คนงานกทม.
ที่คนทำงานเขาเชื่อมโยงกันหมดจากสิบเอ็ดบริษัท
เฉพาะเขตหลักสี่เนี่ยมีอยู่แปดแคมป์ทำโครงการรถไฟฟ้าสีชมพู
แล้วแต่ละแคมป์เชื่อมกันหมด วันนี้หัวหน้าเอาไปส่งทำแคมป์นี้
วันรุ่งขึ้นเอาไปส่งอีกที่หนึ่งวันรุ่งขึ้นเอาไปส่งอีกที่หนึ่ง
หมุนเวียนกันอย่างนี้ทั่วกรุงเทพ
ฉายภาพอย่างนี้เพื่อให้เราทำใจว่าจากนี้ไปตัวเลขติดเชื้อโควิด
มันจะน่ากลัวโดยเฉพาะกลุ่มก้อนแคมป์คนงาน
ปิดท้าย ปิดท้ายด้วยเรื่องของการระบาดในเรือนจำ
การระบาดในเรือนจำมีความคืบหน้าเยอะครับ ในการแก้ไขปัญหา
แต่ว่าไม่มีเวลา ขอเอาหัวข่าวมาฉายภาพให้ดู
ไปเร็วจะได้เห็นว่าการติดเชื้อเป็นยังไง
แปดคุกติดกระฉูด ตอนนี้ตัวเลข หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบหก คน
ตัวเลขถัดมาเชียงใหม่ เชียงใหม่มีผู้ต้องขัง
ง หกพันสามร้อยสิบเอ็ด คน ติดเชื้อ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม
นี่ตัวเลขอาจจะขึ้นขึ้นลงลงปรับเปลี่ยนได้นิดหน่อย ถามว่าแล้วกระทรวงยุติธรรม
จะทำยังไงต่อ กระทรวงยุติธรรมเร่งล้อมคอก
งัดสิบมาตรการรับมือ สิบมาตรการรับมือก็เป็นข่าว
เดี๋ยววันนี้ก็คงจะเป็นข่าวต่อและเป็นข่าวไปแล้วเมื่อเช้าด้วย
แล้วผู้ต้องขังที่ติดเชื้อแล้ว
เป็นผู้ป่วยแล้วจะทำยังไงครับนี่
ตั้งโรงพยาบาลสนามในคุก ตั้งโรงพยาบาลสนามในคุก
ส่วนภาพรวมภาพรวมก็คือรัฐมนตรีสมศักดิ์
ขอวัคซีนที่จะฉีดให้นักโทษ ปิดท้ายขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้
ด้วยข้อความนี้จากรัฐธรรมนูลมาตราห้าสิบหก
รัฐมนูลมาตราห้าสิบหกบัญญัติไว้ว่า รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการบริการสาธารณสุข
ที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง ทั้งการควบคุมป้องกันโรคและการรักษาพยาบาล
นี่คือบทบรรยัติของรัฐมนูลฉะนั้นคนที่ติดคุกทั้งหลายทั้งปวง
เขาก็อยู่ภายใต้รัฐมนูลฉบับเดียวกับเราที่อยู่ข้างนอก เขาจึงควรจะต้องได้รับการปฏิบัติในการป้องกัน
และการดูแลรักษาเท่าเทียมกัน นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับเรามา